เตือนร้านขายของชำทั่วไปในพื้นที่จังหวัดชนบุรีหน่อยฮะ

แก๊งนี้เขาจะเอาสินค้ามาหลอกขายร้านโชว์หวยนะครับ
แต่บอกว่าร้านต้องซื้อขั้นต่ำสักสามหมื่นบาท
มีข้อเสนอมีเงื่อนไขมีโปรโมชั่นพิเศษมากมายนะครับ
แต่ว่าเวลาเจ้าของร้านที่เขาจะตรวจสอบสินค้า
ปรากฏว่าถูกบ่ายเบียงคนร้ายชักชวนพูดคุยกัน
แล้วก็บอกว่าโอ้มันแพ็คอยู่อย่างดีเลย

ถ้ามันแตกแล้วเอามาเปลี่ยนขวดให้ฟรีเลยนะครับ
ก็กลายเป็นการถูกหลอก
เจ้าของร้านขายของชำหรือว่าโชว์หวย
ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีเนี่ย
ถูกหลอกหลายรายแล้วนะครับ
เป็นบัญชีรายการสินค้าที่แก๊งมิจฉาชีพ
หลอกขายให้เจ้าของร้านขายของชำ

ทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
คุณอนันต์สิริจัตน์แล้วก็คุณดวงใจศรีทิน
สามีภรรยาเจ้าของร้านเล่าให้ฟังบอกว่า
แก๊งมิจฉาชีพเป็นชายสี่คน

จำรถได้แต่จำเลขทะเบียนไม่ได้นะครับ

แล้วก็หลอกขายสินค้าหลายรายการ
ก่อนที่ทางเจ้าของร้านเองก็หลงเชื่อ
จ่ายเงินไปกว่า สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท
แต่กลับได้สินค้ามูลค่าไม่ถึง สามพัน บาท

เพราะว่าเจ้าของร้านเขาเปิดเผยแบบนี้นะครับ

ใช้วิธีในการหลอกล่อโน้มน้าวใจ

มีราคาถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปเลย

รับรองเลยผมขายถูกกว่าเจ้าอื่นแน่นอน

เกินครึ่งพี่เอาไปเถอะนะครับ

ในประเภทน้ำดื่มที่เป็นขวดแก้ว
หากมีการทำตกทำแตก

พยายามตรวจเช็คสินค้า
แต่คนร้ายก็ชวนพูดคุยบ่ายเบียงนู่นนี่นะครับ
แล้วก็บอกว่าสินค้าที่นำลงมาให้เนี่ย

มีขนาดใหญ่ปิดมิดชิดอยู่แล้ว

สงสัยมันคงบรรจุหีบห่อได้อย่างดี

ก็เลยหลงเชื่อยอมจ่ายเงินให้ไป
ก่อนที่คนร้ายพากันขึ้นรถหลบหนีลอยนวลนะครับ

ให้กับทางร้านขายของชำเขา
ซ้ำเติมให้กับสองสามีภรรยา

จะนำรถยนต์ไปรีไฟแนนซ์
จะนำเงินมาลงทุนเปิดร้านโชว์หวย
เปิดก็มาเจอเจ้าโจรแบบนี้นะครับ
นะครับพี่ดวงใจเขาบอกแบบนี้เลย

ก็อยากให้มารับผิดชอบกับสิ่งที่ทำ
และอย่าไปหลอกลวง
สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอีกนะครับ
แล้วก็ฝากเตือนไปถึงพ่อค้าแม่ค้าร้านอื่นด้วย
เพราะว่าสามีภรรยาคู่นี้